ไปดูต่อกันที่หนุ่มตูมตามยุทธนากันหน่อยค่ะ
คนนี้เจอทีไรมีแต่เรื่องมีแต่ราว
แต่คราวนี้เป็นเรื่องราวดีนั่นเองนะคะ
เพราะบอกเลยว่าปลดหนี้ก้อนโตสำหรับบ้านที่กรุงเทพ
ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ

ก็มีเรื่องดีให้น่าภาคภูมิใจด้วยนะจ๊ะ
ปีนี้ตูมตามปลดหนี้บ้านที่กรท

เป็นบ้านหลังแรกนะคะที่ตูมตามซื้อให้คุณพ่อคุณแม่

ล่าสุดตุมตามเอาเงินทั้งหมดที่หาได้
โปะจนหมดแล้วรวมทั้งหมดแปดล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ
และหลังจากนี้ก็จะเตรียมไปซื้อที่ดิน
แล้วก็ปลูกบ้านอีกหลังให้กับครอบครัวที่บ้านเกิด
ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยล่ะค่ะ
บ้านก็จริงมันหมดภายในปีนี้แหละครับ
หมดก่อนกำหนดเพราะว่าเราก็โปะไปเรื่อยอย่างที่บอกครับ
ก็มันมีงานมีรายได้เข้ามา

เพราะว่ามันจะได้สร้างตัวได้เร็วขึ้น
ก็ต่างจังหวัดเนี่ยคุณแม่ไปสร้างไว้เสร็จแล้ว
แต่ว่าเป็นบ้านพักของคุณแม่เอง
ที่เอาไว้อยู่กับญาติๆอะไรเงี้ยครับ นครสวรรค์ ส่วนเรื่องหัวใจค่ะอัปเดตล่าสุดของล่าสุดตูมตามบอกว่าตอนนี้โสดแล้วนะคะกับสาวสวยดีกรีนางงาม
หนูเล็กอรดีค่ะเป็นแค่พี่แค่น้อง

ไม่เหมาะจากใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมรู้สึกว่าชีวิตที่มัน

เป็นชีวิตที่เราอยู่กับใครก็ได้
อย่างเมย์เนาะไม่กลัวแฟนเขาว่าเหรอครับ เขาไม่มีแฟนมั้งเขาไม่มีแฟนมั้ง

ครับ คือไม่รู้เหมือนกัน

นี่เป็นรอบรอบที่โสดนานที่สุดแล้ว มันเลือก

หล่อเลือกได้ก็เลือกไปก่อนละกันนะคะ
ตอนนี้ใช้ชีวิตความโสดให้มันคุ้ม
เออแล้วแต่ค่ะ